เพราะว่าตลาดหุ้นดูคึกคักพอสมควรเลย
ต้องพูดคุยกับทั้งสองท่านในช่วงครอบครัวบัวหลวงกันหน่อยค่ะว่า
ตลาดหุ้นแล้วก็สภาวะการลงทุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
พูดคุยกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ก็วันนี้กลับมาอัปเดตการลงทุนอะ
พี่นิด หาโปเกมอนอยู่แล้วฮะ
กำลังดูว่าเอ๊ะอยู่ในห้องส่งหรือเปล่า นะฮะ

โอ้โหแรงไม่แพ้กัน แรงไม่แพ้กัน
ตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อวานเรียกได้ว่าทะยานขึ้นได้อย่างดี
หลังจากผลประชามติออกมารับร่างกัน

ก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวได้ค่อนข้างดี

ใช่โอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม
ใครที่ลงทุนในตลาดทุนแล้วไม่ได้ตังค์

แล้วก็ทำไมช่วงนี้ต่างชาติเขายังสนใจในตลาดอาเซียน

ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดในอาเซียนเองเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยในส่วนของการบริโภคต่างเนี่ย

แล้วก็อันที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจในอาเซียน
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
เราพึ่งในเรื่องของสินค้าเกษตร

ฟิลิปปินส์เวียดนามพวกนี้

การจับจ่ายใช้สอยก็จะดีขึ้น

กลุ่มพวกนี้ยังเป็นตัวขับเคลื่อนได้ยังอยู่ไหมฮะพี่นิด
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวธนาคารเอง
แม้ว่าจะเห็นราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมา
โอ้ทะยานนะสี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของตัวผลประกอบการเนี่ยนะครับ

มองว่าผลประกอบการในครึ่งหลังเนี่ย
จะค่อยปรับตัวดีขึ้น นะครับ
อันที่สองเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยมูลค่าของหุ้นเอง ครับ

ไม่แพงนะครับไม่ใช่ในสายตาผมนะครับ
ในสายตาของนักวิเคราะห์ในสายตาของนักลงทุนนะครับ

แล้วก็กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่

รองรับเม็ดเงินจากต่างชาติได้ค่อนข้างดี
ใช่นะครับเพราะว่าเวลานักลงทุนต่างชาติเนี่ย
เวลาเขามองเข้าไปในประเทศไหนก็ตาม
ด้วยตัวเลขภาพใหญ่ นะครับ
ก็จะบอกว่าโอ้ยังไงก็ตามเนี่ย
สถาบันการเงินเนี่ยเหมือนเป็นแกนกลางนะครับ
เวลาเศรษฐกิจดีสถาบันการเงินก็สามารถปล่อยสินเชื่อได้
นะครับธุรกรรมด้านการเงินก็ขยายตัว

อันนี้ก็คือเป็นอะไรหลักเลยที่เขาชอบซื้อกัน
แต่สังเกตหลายคนเริ่มงงว่าเอ๊ะตลาดหุ้นดี
แต่ทำไมตลาดทองคำช่วงนี้ชักค่อนข้างตึงผันผวน

ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนะครับตัวเลขการจ้างงานของอเมริกา

ดีขึ้นนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ย

เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าต่ำอยู่
ใช่ก็ต้องบอกว่า สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับต้นปี
ต้นปีก็อยู่ สี่จุดเก้า แสดงว่าลงมาเนี่ยเหมือนกับเริ่มทรงๆแล้ว ถ้าดูเทียบกับกลางปีที่แล้ว นะครับ ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เขาก็เลยดูกันว่า เอ๊ะ ก็มีสองกระแสนะ กระแสแรกบอกว่า โอ้ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยไม่จำ อืม ครับ อืมครับ อ่า
เป็นหรอกต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยสหรัฐ เพราะว่าเงินเฟ้อไม่กดดัน
ไม่มีเงินเฟ้อน้อย อืมใช่นะครับอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าโอ้การว่างงานมันลดลงแล้วนะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยการจ้างงานตัวเลขออกมาดีขึ้นนะ
ฉะนั้นเนี่ยยังไงสิ้นปีเนี่ยก่อนจะสิ้นปีเนี่ย

ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็ง
เพราะว่าเวลาประเทศไหนก็ตามเนี่ยที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย

ใช่นะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลง

นะครับเลยกลายเป็นโอ้โหมันสูสี
แล้วมันกลายเป็นแบบทรงไปไม่ได้ช่วยเลย
ไม่ได้ช่วยก็ทำให้ ช่วงนี้ราคาทองคำหลายคนอาจจะมองอืม
ไม่ค่อยไปไหนมีลงบ้างโดยซ้ำไป

ก็ต้องระมัดระวังในการลงทุน
กลับมาในด้านการตลาดหุ้นใหม่ พี่นิด ครับ
ช่วงนี้เนี่ยกระแสต่างชาติก็ลงทุนกระแสกันกระแสโปเกมอน
หลายคนมาถามบอกโอ้โหอย่างนี้เนี่ยคนติดกันเยอะนะ
ใช้โทรศัพท์นี่เดินล่อนเลย

ก็ต้องบอกว่าการใช้ข้อมูลเนี่ยเกมเนี่ยนะเห็นเขาเปิดเผยมา
ถ้ายิ่งเยอะเนี่ยคนที่ทำบริษัทมือถือเนี่ย จะได้ประโยชน์เยอะ จะได้ประโยชน์
เพราะว่าเดี๋ยวพอปั๊บเอาเต็มต้องเติมเงิน เน็ตหมด
คนที่ชอบโหลดคลิปดูหนังพวกนี้พวกนี้กิน กินเยอะ พวกนี้กินเยอะ
แต่ก็เป็นการจุดกระแสให้คนจ้องหน้าจ้องตาอยู่ในออนไลน์มากขึ้นนะ
แน่นอนครับก็ทำให้โลกมันมีสีสันขึ้น
มันมีวิวัฒนาการในเชิงของตัวอย่างพวกเกมก็ดีพวกแอป

เดี๋ยวของใหม่ก็คงจะมีมา
แต่อย่างตรงนี้เนี่ยบางคนบอกว่าจะเอาในกระแสตรงนี้ไปซื้อหุ้นกลุ่มสื่อสารเลยดีไหมพี่
ก็ผมว่ายังไม่ได้ขนาดนั้นนะ

คนออกมาใหม่ๆใช่ไหมฮะ ครับผม

โอ้โหเมื่อวานนี้เท่าไหร่นะ
หกพันกว่าหกพันกว่าล้านวันเดียว
ต้องบอกว่าเราไม่ได้เห็นตัวเลขหนาแบบนี้ก็มานาน

โอ้โหเข้ามาเขาเรียกว่าถาโถมเดือนที่แล้วเดือนเดียวเนี่ยเท่าไหร่

แล้วตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปัจจุบันนี้ซื้อไปเท่าไหร่ละ

โอ้โหต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นกระแสของเม็ดเงิน
เป็นกระแสเม็ดเงินนะด้วยสภาพคล่องบนโลกนี้แหละ
ยังเยอะอยู่อัตราผลตอบแทนในเรื่องของดอกเบี้ยหรือพันธบัตรเนี่ยค่อนข้างต่ำ
ใช่ ก็เลยทำให้เม็ดเงินกระแสตรงนี้เนี่ยยังไหลเข้ามา
มั่นใจมากับคนไทยเหมือนกัน
อยู่ในภาพที่ลงทุนได้นะเพราะว่าเขาบอกว่ามีทฤษฎีหนึ่งนะครับ
ถ้านักลงทุนเนี่ยเริ่มเห็นว่าประเทศไหนก็ตามเนี่ย
เรียกว่าปูทางไปสู่เรื่องการเลือกตั้ง
ตลาดทุนเนี่ยมักจะปรับตัวดีไปจนถึงวันเลือกตั้งนะ
ฉะนั้นถ้าเราเลือกตั้งปลายปีหน้าไง ก็ขึ้นไปถึงปลายปีเลย โอ้ขึ้นไป
เลือกตั้งอีกสี่ห้าปีอะ นานไปนานไป นานไปนานไป นะครับ
ก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยเวลาเขามอง
ว่าโอเคประเทศไทยเราจะกลับไปเรื่องของการเลือกตั้ง
ฉะนั้นความมั่นใจของนักธุรกิจความมั่นใจของนักลงทุนก็จะมากขึ้น
ก็จะเป็นผลดีกับตลาดทุนครับ
และดูเหมือนว่าช่วงนี้งบไตรมาสสองก็เริ่มทยอยเปิดหลายตัวเป็นไงฮะ ใช่ครับ
ในส่วนของตัวนักลงทุนเองเนี่ยตอนนี้ที่มองในเรื่องของ
กำไรสำหรับปีนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในภาพที่โตขึ้นจากปีก่อน นะครับ
ปีนี้ก็คาดหวังกันว่ากำไรเนี่ยจะโตประมาณ สามสิบ

ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับกำไรที่โตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากปีที่แล้วเนี่ย
มันมีในเรื่องของตัวราคาน้ำมัน นะครับซึ่งในเชิงของการลงทุนเราก็บอกว่า
อาจจะเป็น กำไรที่เป็นกำไรพิเศษ นะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อยเกิดขึ้น
ครับก็เห็นภาพนะครับการลงทุนกระแสงานลงทุนยังดูเหมือนอยู่ในเชิงบวกนะครับ
แล้วก็คาดว่าการลงทุนทั้งปีในปีนี้ยังคงน่าจะยังไปได้อยู่
ใช่ก็ต้องบอกว่าดัชนียังมีโอกาสไต่ขึ้นไปนะครับตอนนี้หลายคนก็พูดกันอัปเกรด
นักวิเคราะห์ก็อัปเกรดไปประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อย มีตลอด นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
แล้วก็กำไรที่ทยอยออกมาเนี่ยนะครับเราก็เริ่มเห็นนักทุนต่างชาติบอกว่าประเทศไทยเนี่ยตัวเลขกำไรดีกว่าคาด นะครับ
โอเคนะครับ ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็กลับไปทางห้องส่งขอบคุณมากครับคุณมิ้นครับ
ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะดูหอมหวาน
เพราะฉะนั้นติดตามครอบครัวบัวหลวงกับเราแบบนี้ทุกๆวันนะคะ